แม้เดี๋ยวมีลูกสะพ้ายคนใหม่แล้วนะ

ว่าคู่ของเจมส์จิและน้องโฟมที่พี่แอนทองเขาเชียร์อยู่นะ
สุดถึงขั้นเรียกว่าลูกสะพ้ายแบบนี้ไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ในอนาคตเนี่ยความเป็นจริงก็รออยู่ไม่ไกลนะจ๊ะ
พี่แอนเนี่ยยังบอกด้วยว่านะทั้งคู่เนี่ยพี่แอนรู้จักและสุดท้ายก็จะได้แต่งงานกันหมดนั่นแหละ
หมายถึงคนในวงการบันเทิงอะนะ
ส่วนใครที่บอกให้พี่แอนเนี่ยทาบทามสาวโฟนแฟนของเจมส์จิไปเล่นละครในสังกัดของพี่แอนทองโปรดักชั่นนิดนึง
พี่แอนบอกว่ายังจ้ะช้าก่อนแซวก่อน
เพราะว่าดูทรงแล้วจะเล่นแข่งมาก
พี่แอนเขาหยอกหยอกหยอกอันนี้หยอก
ด้วยความที่คุณโฟมเขาไม่ใช่นักแสดงคุณผู้ชม ค่ะ
แอนยังชมเลยว่าน้องโฟมเป็นคนน่ารักนะ
แต่ใดก็คือถ้าเจมส์จีโฟมจะแต่งงานกันในที่สุดหรือไม่

คุณผู้ชมไม่เชียร์ได้ไงเรียกว่าที่ลูกสะพ้ายแล้ว
และในคอมมงคอมเมนต์เขาก็ไม่มีกั๊กนะว่าลูกที่ว่าสะพ้ายอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้